เรื่องไม่ดีเราไม่อยากให้ทำแต่เรื่องดีแบบนี้เราอยากสนับสนุน
อย่างหนุ่มไก๊คนนี้อยู่ที่สตูนค่ะคุณผู้ชมช่วงที่ผ่านมาติดปัญหาโควิดใช่ไหม
ทำอะไรได้ล่ะก็เลยผันตัวเองมาขายเกี้ยวทอด
แล้วคุณดูแต่ละอย่างน่าทานมากเลยอะ ดูน่าจะกรอบแค่เห็นแค่นี้ใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นไส้อะไรเห็ดเข็มทอง เออไม่เคยเห็นเหมือนกันเนาะ
จากไกด์มาขายเกี้ยว นี่ อ้าวมีเกี๊ยวอะไรบ้างตามมาเลยค่ะคุณผู้ชม
ถนนคูหาประเวทอำเภอเมืองจังหวัดสตูนเกี้ยวทอดร้านนี้ขายดีมากมากจริงจริง
แล้วก็มีหลายไส้ด้วยนะอย่างเช่นที่น้องใบตองดูไปเมื่อกี้คือเห็ดเข็มทอง
ไส้กรอกไข่นกกระทาลูกชิ้นปลาปูอัดเอาเยอะแยะถึงสิบสองไส้
เลือกเอาตามใจชอบเลย แต่ผมชอบข้างในที่เป็นนกกระทานะ

กันไปคนละแบบจริงแต่ว่าอร่อยอีกอย่างหนึ่งต้องมาด้วยกันคือน้ำจิ้มค่ะ
เอออันนี้จริง เนอะน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเขาเนี่ยนะคะ
รสชาติกลมกล่อมผสมซอสมะเขือเทศไม่เคยมีที่ไหนอะค่ะเขาบอกรสชาติไม่เหมือนใคร
ผสมซอสมะเขือเทศเหรอ เอออาจจะได้รสชาติแบบเปรี้ยวนิดนึง มันจะมีความเปรี้ยวหวาน
นั่นแหละถูกใจทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยนะคะคุณชนะคุณใบ
ก็มีลูกค้าแวะเวียนกันมาต่อเนื่อง
ไปคุยกับคุณสุภชัยทองสิงห์นะคะเขาบอกเลยว่าเห็นแบบนี้นะ ขายดีมากวันหนึ่งเนี่ยประมาณ สามพัน กว่าบาทแล้วดูเหมือนว่าช่วงนี้กระแสคนชอบทานเกี๊ยวทอดลูกชิ้นทอดเยอะขึ้น กระแสก็ดีขึ้น เรื่อยๆ แต่ถามว่ากว่าจะมีวันนี้ก็ไม่ เออนี่ นี่นี่นี่นี่
แบบตั้งใจมาขายเลยอะคือก่อนหน้านี้เป็นไกด์มาเจอโควิดแล้วมันก็ไม่ได้มีการไปท่องเที่ยวใช่ไหมคะ
ก็เลยตัดสินใจมาขายเกี้ยวทอดอย่างเต็มตัวกลายเป็นอาชีพหลักอาชีพที่สร้างรายได้ได้อย่างดี
น้องใบตองคุณชิสาไอ้ไส้กรอกสีแดงๆนั้นหาทานยากนะ โอ้แล้วบอกเลยว่ามันอร่อย
จริง เป็นแบบว่ายังไงต้องได้ทานนะคะเอามาดูราคากันหน่อยราคาต่ำสุดเริ่มต้นนะคะอยู่ที่สามชิ้นห้าบาท
ค่าถูกมากอ้าวแพงสุดเท่าไหร่แพงสุดคือสี่ชิ้นสิบบาท
แล้วแต่ไส้อะค่ะแล้วแต่ประเภทคุณจะคละเอาเลยยังไงก็แล้วแต่จะซื้อสิบบาทยี่สิบบาทแล้วแต่เลย ครับ
แล้วต้องบอกว่าการที่จะทอดของอร่อยแบบนี้เขาใส่ใจถึงน้ำมันด้วยนะ
เปลี่ยนทุกวันรับประกันความกรอบอร่อยสดสะอาดนะคะ

ขายอยู่ที่หลังโรงเรียนพิมารพิทยาศาสตร์อำเภอเมืองจังหวัดสตู

น่าทานมากเลยอะมันดูแบบกรอบอะเนาะแต่ระวังนิดนึงกินเกี้ยวมันชอบแทงเหงือกไม่รู้เป็นอะไร